เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เมษายนของทุกปีค่ะถูกกำหนดให้เป็นวันป่าชุมชนชายเลนไทย
เพื่อที่จะให้ชุมชนได้เห็นความสำคัญ และก็ตระหนักในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลนไทย
ให้อยู่คู่พื้นที่เรา เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มานั้น
พื้นที่ป่าชายเลนถือว่าลดน้อยลงอย่างมากนะคะ
มารู้จักกับวันป่าชุมชนชายเลนไปพร้อมกันผ่านรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ชุมชนเป็นส่วนสำคัญในการอนุรักษ์ป่าชายเลน
การนำความรู้ดั้งเดิมและวิถีชีวิตมาประยุกต์ใช้ในการจัดการทรัพยากรป่าชายเลนได้อย่างยั่งยืน
ป่าชายเลนเป็นพื้นที่ที่ล้วนแต่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพทั้งพืชและสัตว์
ชนิดมีลักษณะเฉพาะพบเห็นได้ในป่าชายเลนเท่านั้น
ป่าชายเลนในประเทศไทยมีพืชพันธุ์มากกว่า แปดสิบเอ็ด ชนิด และสัตว์สำคัญทางเศรษฐกิจอีกมากมาย
เช่นปลากระพงขาวกุ้งกุลาดำกุ้งแช่บ๊วยกุ้งกล้ามกรามหอยนางรมหอยแคลงและปูทะเล
ด้วยความอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้ป่าชายเลนถูกใช้ประโยชน์อย่างผิดวิธี
และขาดการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน
ส่งผลให้ปริมาณป่าชายเลนไทยลดลงต่อเนื่อง
จากอดีตที่มีมากกว่า สอง ล้านไร่ ลดเหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนไร่ ในปี สองพัน
ด้วยความหวงแหนในพื้นที่ป่าชายเลน
ทำให้ประเทศไทยมีแนวคิดให้ชุมชน
เป็นส่วนสำคัญในการจัดทำแผนด้านการอนุรักษ์
ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์
จนเกิดเป็นป่าชุมชนชายเลน
ที่มีระบบการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน
เพื่อให้ตระหนักถึงคุณค่าของพื้นป่าชายเลน
และร่วมกันอนุรักษ์พื้นป่าชายเลนของไทย
ตลอดจนรักษาทรัพยากรธรรมชาตินี้ไว้
ไม่ให้สูญหายไป
และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติ
เพื่อนำมาพัฒนาป่าชายเลนไทย
ให้ดำรงอยู่สืบไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน